จากเจ้าของอาณาจักรธุรกิจดิวตี้ฟรียักษ์ใหญ่
เจ้าของสโมสรฟุตบอลที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาหมาดๆ
มาตอนนี้ได้ลุกคืบเข้าสู่ธุรกิจการบินนะครับ
ถูกจับตามองนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะได้ประโยชน์สูงสุด
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า
จะช่วยเสริมศักยภาพในการทำธุรกิจให้แข็งแกร่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
เราบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้มา
เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะขายนะครับ
แล้วเราก็จะเป็นการลงทุนแล้วก็อาจจะเป็น ลงทุนระยะยาว
แล้วก็อาจจะเป็นสมบัติของพวกเด็กๆที่จะเก็บเอาไว้นะครับ
ต้องเข้าใจนะครับหุ้นในส่วนตัวนี้เนี่ย
เราหาคนที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยค่อนข้างยาก
คือถ้าไม่ได้ทำอยู่ในธุรกิจนี้
เหมือนอย่างตอนคุณโจเข้ามาถือตัวนี้เนี่ย

ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่ในฟิล
หรือไม่มีธุรกิจที่เอื้อกัน

การทุ่มเงินเกือบ แปดพัน ล้านบาทของครอบครัวศรีวัฒนประภา
เพื่อแลกกับการครอบครองหุ้นในสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ร้อยละ สามสิบเก้า ไม่ได้มาเล่นๆ
พอมองแล้วเชื่อว่าธุรกิจนี้มีอนาคต
และยังเป็นอีกขาหนึ่งของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวธุรกิจ

ธุรกิจที่เสริมตัวธุรกิจ Duty Free เราอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าตัว airline จะเป็นตัวที่นำนักท่องเที่ยว
จากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัว airline เข้ามา support
ผมเชื่อว่าก็จะทำให้ตัวธุรกิจของเราเนี่ย
มีการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้น
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ King Power
จะทำการเสนอซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของกิจการ
ในส่วนที่เหลือจากผู้ถือหุ้นอื่นๆ ประมาณร้อยละหกสิบ
มูลค่ารวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
นั่นหมายความว่าต้องการครอบครองกิจการนี้เต็มตัว
โดย ห้า ปีแรกจะมอบหมายให้ทีมบริหาร
ภายใต้การนำของนายทัศพลแบลเวล
ทำหน้าที่บริหารธุรกิจไปก่อน
การขายครั้งนี้ขายในราคาที่เหมาะสม
และตัวเขาเองก็ไม่ได้หันหลังให้กับธุรกิจ
ที่เขาสร้างมาด้วยสองมือตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีเต็ม
เป็นราคาที่ทางผมและคุณวิชัย
เข้าใจตรงกันว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ

แต่สูงกว่านี้ทางคุณวิชัยก็อาจจะคิดว่าแพงไป
นะครับเพราะอย่าลืมว่าหุ้นที่ซื้อไปคือ
เมื่อก่อนผมอยู่กับผมผมก็เก็บ

นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ต้องรักษาสัดส่วนจริงๆ
ขายใครก็ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นใบอนุญาตอาจจะ
มีผลต่อใบอนุญาตเพราะต้อง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา
แนวโน้มควรจะเป็นแบบนั้นไม่งั้นจะเปลี่ยนผู้ถือหุ้นทำไมถูกไหมครับ

บริหารทั้งสองฝ่ายยืนยันตรงกันว่า
ในอนาคตจะเห็นความร่วมมือในการทำธุรกิจ

ผู้โดยสารเองก็มั่นใจได้ว่า
การบริการต่างจะไม่เปลี่ยนแปลงไป
และในอนาคตจะมีการขยายเส้นทางมากขึ้นด้วย
ซึ่งหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญของดิวยักษ์ใหญ่ครั้งนี้ก็คือ

ก็มีมากถึง หกถึงเจ็ด ล้านคนต่อปี

ทั้งสองฝ่ายจะช่วยเสริมธุรกิจซึ่งกันและกัน
แต่ในระยะยาวธุรกิจการบินมีความเสี่ยง
จากราคาน้ำมันที่อาจส่งผลต่อต้นทุน

นอกจากจะเป็นการต่อยอดในธุรกิจดิวตี้ฟรี
ที่ริเริ่มมายาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเต็ม

จะคืนทุนภายใน แปด ปี
น่าจะแตะหลักหนึ่งแสนล้านบาท
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน